คุณผู้ชมฮะจากเหตุการณ์นะครับที่พิษณุโลกที่นักเรียนชั้นม ห้า
นัดเพื่อนร่วมโรงเรียนเคลียร์กัน
จากเหตุที่เคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันก็ไปเคลียร์กันในฝ่ายปกครอง
แล้วก็ครูฝ่ายปกครองบอกว่าอย่าไปทะเลาะกันอีกนะ
หลังจากเคลียร์กันครั้งนี้แล้วแต่ปรากฏว่าช่วงเย็นวันนั้นเองนะครับ

ไปเจอกันตรงสาราริมทางแล้วมีการก่อเหตุยิงกันตาย

อ่านะเรื่องนี้นะครับกลายเป็นประเด็นที่จะต้องจับตัวมือยิงให้ได้นะครับ
จากเหตุการณ์ทะเลาะวิวาสของนักเรียนชั้นมห้า
บริเวณสาราที่พักผู้โดยสารริมถนนเลี่ยงเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
ก็อย่างที่เห็นในคลิปเลยนะว่านักเรียนชายเสื้อสีขาว
คือนายพันยศหรือว่าน้องปลื้มอายุสิบเจ็ดปีเนี่ย
อุตส่าห์กระโดดหนีออกมาจากสาลาแล้วแต่ถูกมือยิง
ชักปืนยิงจนน้องล้มลงกลางทุ่งแบบนี้นะครับ
ทีนี้ครับตำรวจก็ต้องสอบปากคำเพื่อนของน้องปลื้มนะครับ
แล้วก็สอบสวนว่าใครเป็นคนก่อเหตุนะครับ
สืบสวนแกะรอยตามล่ามือยิง ทราบว่าวัยรุ่นที่ก่อเหตุคือ
นายพัทธกรเนธวงหรือว่าตั้มอายุสิบเก้าปี
จะพ้นโทษคดียาเสพติดจากสถานพินิษฐ์มาประมาณเดือนเศษ
ส่วนผู้ร่วมก่อเหตุมีทั้งหมดประมาณห้าคน
และช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นายตั้มนะครับนายตั้มมือยิง
ได้เข้ามอบตัวกับตำรวจที่โรงพักแล้วนะครับ
หลังก่อเหตุและก่อนเข้ามอบตัวนายตั้มคนจริง
ขอโทษถ้าใครไม่มาอยู่จุดนี้ไม่มีใครเข้าใจหรอก
ถ้าไม่ทำ ถ้าไม่ทำ ผม ผมไม่ทำหรอก
หมายถึงว่าถ้าอีกคนไม่ทำผมผมก็ไม่ทำเขาหรอก
ผมรู้ตัวว่าผิดเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วผมยอมรับผิดครับ
แล้วก็เข้ามอบตัวกับตำรวจนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะ
นายตั้มถูกคุมตัวไว้ในห้องขังในโรงพักเป็นวันแรก
ไม่มีสีหน้าความกังวลใดก็สีหน้าค่อนข้างเรียบเฉย
แล้วก็ยังไม่มีญาติมาติดต่อขอประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
แต่ตำรวจจะคัดค้านการประกันตัวไว้ก่อนนะครับ
เนื่องจากถือว่าเป็นคดีที่อุกชะกันสะเทือนขวัญ
เบื้องต้นได้ตั้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
แล้วก็วันนี้เจ้าหน้าที่ได้นำตัวผู้ต้องหาคือนายตั้มเนี่ย
มาสอบปากคำเพิ่มเติมเพื่อที่จะรวบรวมหลักฐานให้แน่นหนา
ก่อนจะส่งฟ้องศาลและจะส่งตัวผู้ต้องหาไปขออำนาจศาล
ในการฝากขังในวันพรุ่งนี้นะครับ
เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ตำรวจสพเมืองพิศนุโลกนะครับได้คุมตัวนายพัฒนากรผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ
ไปขออำนาจศาลจังหวัดพิสุนุโลกฝากขัง
โดยมีทั้งแม่แล้วก็แฟนสาวของผู้ต้องหา
รวมทั้งเพื่อนมาเยี่ยมให้กำลังใจ
อยู่ที่หน้าสพเมืองพิศนุโลกนะครับ
โดยแฟนสาวของนายตั้มผู้ต้องหาถึงกับโผล่กอด

ยังเข้าไปนายตั้มยังเข้าไปกอดมันดากอดผู้เป็นแม่
ก่อนจะเดินไปขึ้นรถควบคุมผู้ต้องหา
เพื่อเดินทางไปที่ศาลจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
ส่วนอาวุธปืนที่นายตั้มใช้ในการก่อเหตุยิงน้องปลื้ม
ตำรวจได้ค้นหาตามสารที่ที่นายตั้มกล่าวอ้าง
โยนทิ้งไว้ตั้งแต่วันแรก
ซึ่งจนถึงวันนี้ยังไม่พบแต่อย่างใดนะครับ
คุณผู้ชมฮะก็กรณีของน้องปลื้มเนี่ย
ทางหมอก็ยังคงดูแลอาการอย่างใกล้ชิดอยู่นะ
ทางครอบครัวก็หวังว่าจะมีปฏิหารในการที่น้องปลื้มจะฟื้นออกมา
ตอนแรกที่ผมเล่าข่าวไปบอกว่าเสียชีวิตขออภัย
น้องปลื้มบาดเจ็บสาหัสอยู่
เข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหมอดูแลอย่างใกล้ชิด
เพราะว่าคมกระสุนก็เจาะเข้าไปที่สมองนะ